รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนแรกญาติญาติบอกว่า
ไม่มีพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเข้าด้วยกันได้
มีแต่คนเขาว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ

ถ้าวันหนึ่งโรคที่มันรุมร้าวเรา

คิดว่าลูกสองคนจะอยู่กับพ่อคนนี้ได้ไหม
เขาก็บอกว่าขืนจะเป็นอะไรไป
เขาก็จะอยู่กับลูกตลอดไป

เธอนั่นแหละรู้ไหมที่ทำให้พี่เป็นคนดีทุกวันนี้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีครับ

เป็นขวัญใจของรากญาติทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้นะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เรามาพบกับความสดชื่น

เรามาพบกับเรื่องราวของเหล่านักสู้ชีวิตกันอีกครั้งนะครับ

ขอให้คุณร้องเพลงได้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเองนะครับ

ทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับ

ตอนนี้ก็มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับที่
สร้างความอิ่มเอมให้เราได้มากเหลือเกิน
อยากจะให้เขาไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ
เพราะว่าดูจากชีวิตครอบครัวของเขาแล้วเนี่ย
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักนะครับ

ที่มาทำให้ครอบครัวของเขาต้องลำบาก
ตอนนี้เขาได้ตามเป้าแล้ว

และความสามารถก็ล้นเปี่ยมเลยทีเดียวค่ะ
ครับวันนี้เขาจะมาเริ่มด้วย

เพราะเขาได้ไปแล้วหกหมื่นบาท
วันนี้ดูสิว่าเขาจะไปไกล

ไปพบกับเขาเลยนะครับคุณรำพันธ์
มือและหนึ่งใจนี้ขอพลีเพื่อครอบครัวครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับคุณพันธ์ สวัสดีอีกทีครับ

เป็นครั้งที่สามแล้วที่เราได้มีโอกาสต้อนรับคุณรำพันธ์

วันนี้ก็มาพร้อมทั้งครอบครัวของคุณรำพันธ์
มีทั้งแม่ตัวเองมีทั้งภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสองท่านเลยนะครับ
วันนี้อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ

ค่ะ
สวัสดีคุณย่าคุณเกษรนุ๊กแล้วก็แมน ครับ น้องแมน
เองก็เห็นพลังแห่งความสุขออกมาจากคุณรำพันธ์
คุณเกษรเองก็เหมือนกันก็เห็นพลังแห่งความสุข
วันนี้เราก็จะคุยเรื่องราวความโรแมนติกกันสักนิดหนึ่ง
ก่อนที่จะมาก่อเกิดกันเป็นครอบครัวนี้

ไปพบรักกันได้ยังไงสองท่านนี้
สมัยตอนผมอายุสามสิบปีก็ถือว่ายังหนุ่มนะฮะ
ตอนนั้นขับแท็กซี่ครับขับแท็กซี่แล้วก็
พอถึงเวลาจะส่งกะเราก็จะต้องขับรถไปล้างรถ
เอาเคลียร์ก่อนก่อนจะเอาไปส่งอู่
ครับผมก็เลยขับไปล้างในปั๊มนั้นไม่เคยนะ

แล้วก็ไปล้างรถไปที่อู่เขานั่นแหละ
ก็มีคุณเกษรทำงานอยู่ที่นั่น เป็นหัวหน้าครั้งละกี่บาท สามสิบบาทล้างก็เห็นเขาครั้งแรกได้คุยอะไรกับเขาก่อนไหมคะ เป็นเป็นหัวหน้า สามสิบครับ

เป็นไรฮะเห็นครั้งแรกแล้วกล้ามเนื้อกระตุก กระตุก
ก็คือหมายความว่าคนนี้มีผัวหรือเปล่าวะ
ตามภาษาชายโสดอย่างเรา

วันนั้นขับไปสี่ร้อยห้าสิบเอ่อ

ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย
แล้วมาจ่ายไหมฮะยังไม่จ่าย
คุณเกสรแล้วอย่างนี้เจอลูกค้าอย่างนี้เราทำไงอะ ตอนแรกเกลียดเขาเลยค่ะ

หนูบอกว่าขับรถไม่มีปัญญาจ่ายก็ไม่ต้องขับ
เพราะว่าเราโดนเจ้านายว่าไหมเวลาคนเอารถไปล้างแล้วหนี

โดนหักเพราะเขานี่ไปกี่รอบ

หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปล้างอีกกี่ที

เริ่มมีน้ำส้มขวดนึงขนมปังห่องแล้ว
คนคนนี้เวลาใครซื้ออะไรรับหมด

มีแต่คนซื้อมาให้เยอะเลยกองอยู่ข้างหลัง

แล้วทีนี้ทำไงพี่ลำพันธ์ ก็เริ่ม

หึง มายืนเฝ้า
ก็แสดงว่าตอนนั้นคุณเกษรจัดว่าหน้าตาดี

นานไหมกว่าจะตกลงปลงใจว่าโอเคเป็นแฟนกันเถอะอย่างเงี้ยนานยัง

พอหลังจากตกลงเป็นแฟนกันปุ๊บ

ไม่ได้ไปขับ

ได้มั่งไม่ได้นั่งผลสุดท้ายก็ไม่ได้ขับเลย

แต่ว่าถามเขาไหมว่าว่าเกษรตกลงเป็นแฟนกับเราไหม

เกสรเธอชอบพี่หรือเปล่าเนี่ย
พี่รักเธอหมดหัวใจแล้วนะ

ตอบเขาว่ามีลูกมีอะไรเคยเอาลูกมาไว้ที่ปั๊มไงคะ
แบบเวลาคนมาล้างรถเขาเห็นว่ามีเด็กเขาก็จะซื้อของมาให้เยอะ

ที่ว่าคิดว่ามีหนุ่มมาจีบตั้งเยอะตั้งแยะมากมายคือเขาซื้อของมาให้เด็ก

ก็หวังจะมาจีบเขาด้วยนั่นแหละ
เขาก็พยายามมากพยายามจนบอกว่า
ถ้าอยู่แล้วเดี๋ยวช่วยกันเก็บตังค์ไปขอนะ

จนเขาเลยขอพี่ชายคนโตเขาไปทำงานก่อสร้างที่เขาใหญ่ด้วย

เขาให้หนูลาออกจากคาแคร์
คุณเกษรตกลงโปรงใจไปกับเขาไหม

ก็ไปอยู่ประมาณ สองสาม เดือน
เขาก็เก็บตังค์ได้แล้วเขาก็เลยมาขอกับแม่ค่ะ

มันผ่านเวลามาสิบปี
เขาถือว่าเขาดูแลพี่เกษรและลูกได้ดีไหมคะ?

ตอนแรกญาติญาติบอกว่า
ไม่มีพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเข้าด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแต่คนเขาว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ

มาถึงจุดนี้ก็เลือกไม่ผิดจริงค่ะ
เขาเคยให้สัญญาอะไรกับพี่เกษรไว้

เขาบอกเขาขืนเขาจะอยู่ที่ไกล
เขาก็จะไม่มีคนอื่นเขาก็ทำได้
ถ้าวันหนึ่งโรคที่มันรุมร้าวเรา

คิดว่าลูกสองคนจะอยู่กับพ่อคนนี้ได้ไหม

คุยวันที่ก่อนจะผ่าตัดที่หมอเรียกไปคุยค่ะ
เขาก็บอกว่าขืนจะเป็นอะไรไป
เขาก็จะอยู่กับลูกตลอดไป

ตอนนั้นหนูอยู่โรงพยาบาลลูกอยู่โรงเรียนที่นี่

ตอนเที่ยงเขาจะวิ่งมาดูลูกเอาหาข้าวหาอะไรให้ลูกกิน
เสร็จช่วงบ่ายเขาก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม
ก็เลยไว้ใจเขาไว้ใจมากด้วย

คุณเกษรคือผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกนี้
ที่ได้เจอผู้ชายแบบนี้ จงแข็งแรง
และอยู่เพื่อรักเขาไปนานนะคะ

ขอให้คุณเกษรแข็งแรงดีวันดีคืนค่ะ

เพลงต่อไปนี้แปดหมื่นค่ะ

ตอนนี้จะหยุดแล้วกลับบ้านเลยก็ได้
หรือจะไปต่อก็ได้หรือยังไงก็ได้

ตอนนี้พี่ได้ตามเป้าหกหมื่นแล้วนะ

เพลงต่อไป จะเป็นเงินเก็บของเธอ

ยังโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวช่วย

ยังเหลืออยู่ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ในนั้นเนี่ยยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่นะครับ

ทุกคนอยากได้อันนี้มากเพราะว่าไม่มีความเสี่ยงใดเกิดขึ้น

เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
อินโทรเพลงมูลค่าแปดหมื่นบาทค่ะ
ได้ยินอินโทรไปแล้วเป็นอุปสรรค กับการคว้าเงิน แปดหมื่น บาทหรือเปล่า

สำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้เลย นะครับ

คุณรำพันธ์ จะสู้หรือจะหยุดครับ

แผ่นป้ายใช้ไปแล้วสองแผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

แปดหมื่นบาทไม่ใช้ตัวช่วย
เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกให้ครบหมดทุกคำ
จะให้พี่รำพันธ์ไปขอพรจากคุณย่าก่อนที่จะร้องเชิญค่ะ
แม่ต้องทำให้ได้สู้สู้นะลูกนะ ครับ ครับ กำลังใจก็สำคัญค่ะในการแข่งขันนะคะเนื้อร้องยิ่งสำคัญที่สุดค่ะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
หัวอกระทม สามสมมาท
ที่นี้ ได้ฟังวจีแจ่มใส ไพเราะชวนฟัง
ฝ่าแดดร้อน มาพบร่ม
ไม้ใบบัง
เริ่มมีความหวัง
เริ่มมีชีวิตชีวา
หวานชื่นน้ำคำ
ยังจำประทับดวงจิต
เรื่องเบื่อชีวิต
เลิกคิดมาหลายเวลา
ปล่อยเรื่องช้ำ
ลอยทิ้งแม่น้ำคงคา
สองเราสัญญา
ร่วมชีวาก่อร่างสร้างตัว
ที่แท้
ไม่มีแค่เพียงเราสอง
ยังมีหุ้นใหญ่หุ้นรอง
หลายสาขาเสียจนน่ากลัว
รักแสนรัก สุดหัก
ใจจรทอนตัว
ใจร้าวระรัว
สุดรักสุดหักให้
น้องยืนน้ำเย็น
พี่เห็นก็คว้ามาดื่ม
ด้วยจิตใจปลื้ม
ว่าร้อนคงทอนคงคลาย
กว่าจะรู้ว่าน้องให้ของกินตาย
ทุรนทุรายด้วยพิษร้าย
น้ำกรดแช่เย็น
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต